ภัยของยาเสพติดมีให้เห็นกันทุกวัน
จริงเนี่ยนะฮะตากับหลานคู่นี้เขาอยู่ด้วยกัน
หลานก็ดูแลตาแต่ตาเขาเป็นผู้ป่วยติดเตียง
เสพยาจนหลอนเอามีดไปฟันแขนตาจนขาด
ฟันขาดหลายชิ้นหลายชิ้นส่วนสุดท้ายตาเสียชีวิตอยู่ในบ้าน
ตัวเองก็หนีไปอยู่กระท่อมแล้วก็ไปสลบสิ้นฤทธิ์ด้วย
เพราะว่าเสพยาเสพติดเข้าไปเกินขนาด
ไม่รู้หรือเปล่าว่าตัวเองฆ่าตาตายไปแล้ว

นี่เป็นนาทีตำรวจภูธรเมืองกระบี่พร้อมฝ่ายปกครองบุกรวบตัวนายทีมประยุทธ์สายสินอายุ ยี่สิบแปด ปี
กำลังนอนไม่ได้สติหลังเมายาคุ้มครั่งใช้มีดฟันในสิงห์เพชรรัก
ซึ่งเป็นตาของตนเองตายสยองขาบ้านพัก
เป็นเหตุร้ายที่เกิดขึ้นเมื่อเช้าตรู่ของวันนี้
ตำรวจสพเมืองกระบี่รุดไปตรวจสอบที่บ้านเลขที่ เก้าสิบสามทับหนึ่ง บ้านหน้าชิงหมู่หนึ่ง
ตำบลกระบี่น้อยอำเภอเมืองกระบี่พบลุงสิงห์วัยแปดสิบเอ็ดปี
เหยื่อคมมีดโดนมีดฟันเข้าที่หัวไหล่ซ้ายสองแผลไหล่ขวาหนึ่งแผล
นิ้วหัวแม่มือซ้ายถูกฟันจนขาด
บริเวณชายโครงซ้ายถูกฟันอีกหนึ่งแผลและแขนขวาถูกฟันจนขาด
นอนหมดลมหายใจอยู่บนเตียงไม้ภายในบ้าน
ใกล้กันพบมีดพระเปื้อนเลือดตกอยู่พร้อมยาบ้าอีกหนึ่งถุงทั้งหมดสองร้อยเมตร
จึงบันทึกไว้เป็นหลักฐาน
งานนี้คนร้ายไม่ได้หลบหนีไปไหนไกล
พยานชี้มือชี้ไม้บอกว่าวิ่งหนีไปกบดานอยู่ที่บ้านหลังหนึ่งกลางสวน
พยานชี้มือชี้ไม้บอกว่าวิ่งหนีไปกบดานอยู่ที่บ้านหลังหนึ่งกลางสวนปาม

ขณะที่ไปนอนหมดสติอยู่ภายในบ้านหลังหนึ่ง

เนื้อตัวเปลือเปื้อนไปด้วยเลือด

เมื่อเช้าได้ยินเสียงผู้ตายตะโกนเออะ
โวยวายร้องขอชีวิตทุกคนจึงรีบวิ่งไปหา
เมื่อไปถึงก็เห็นหลานชายยืนจังกล้าทำตาขวาง
ในมือกำมีดพระเอาไว้แน่นหลังลงมือฆ่าไปแล้ว
นายธรรมนูลเมืองชูผู้ใหญ่บ้านบอกว่าเมื่อเช้าที่ผ่านมา
มีชาวบ้านมาแจ้งว่าผู้ก่อเหตุมีอาการคุ้มครั่งจากการเสพยาเสพติด
แล้วอารวาสใช้มีดไปฟันตาของตนเองซึ่งอยู่ภายในบ้าน
จึงรีบแจ้งตำรวจมาช่วยกันจับกลุ่มสำหรับ
ก่อเหตุมีพฤติกรรมเสพยาเสพติดมานานแล้วแต่ยังไม่เคยได้รับการบำบัดคาดว่าน่าจะมีอาการคลั่งจากการเสพยาเกินขนาด
ตำรวจตรวจสอบประวัติหมอนี่พบว่าเคยต้องโทษในคดีเกี่ยวข้องกับยาเสพติดมาแล้วหลายครั้งหลายครา
ล่าสุดยังมีคดีครอบครองยาบ้าถูกจับในพื้นที่ตำบลกระบี่น้อย
และอยู่ระหว่างการพิจารณาในชั้นศาล
ส่วนศพของลุงสิงห์ถูกนำส่งผ่าธนสูตรที่โรงพยาบาลกระบี่
รอให้ญาติรับกลับไปประกอบพิธี
ส่วนนายธีมรยุทธ์ควบคุมตัวไว้ที่สพเมืองกระบี่
รอให้สิ้นฤทธิยาก่อนจึงจะแจ้งข้อหาฆ่าคนตายต่อไป
พิษภัยของยาเสพติดทำคนฆ่ากันอีกจนได้
ข่าวไทยมรัฐทีวีรายงาน